ตามติดชีวิตกิ๊กรุ่งนภา เมื่อสักครู่เราก็ได้รู้ชีวิตครอบครัว ความใกล้ชิดสนิทสนม และแรงผลักดัน ที่ทำให้น้องกิ๊กมาเป็นศิลปินหมอลำแบบทุกวันนี้ได้นั่นเอง
ต่อไปนี้คุณผู้ชมได้ ชมจะ ต่อไปนี้คุณผู้ชมจะมีประสบการณ์ในการชมกันแดนเซอร์แบบไหนคะกี่เปอร์เซ็นต์คะ เอาใหม่นะเอาใหม่

กี่เปอร์เซ็นต์ดีฮะคุณผู้ชมจะมีประสบการณ์กี่เปอร์เซ็นต์ดีฮะ

หารเองด้วย ได้ข่าวทำอาหารอร่อย
ไม่ต้องนึกดีกว่าเดี๋ยวไปแถวนี้มีตลาดไหม มีค่ะ ใกล้ๆ มีค่ะ

ทั้งได้นั่งพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องของน้องกิ๊ก แค่นั้นยังไม่พอครับ
ตอนนี้น้องกิ๊กกำลังจะพาผมไปจ่ายตลาด ซื้อของสดมาทำกับข้าวกินกัน
มีความสุขจริงๆ ไม่ต้องถามว่าใครปั่นใครซ้อนนะครับ
ตัวเล็กๆอย่างผมต้องเป็นคนสอนอยู่แล้วครับคุณผู้ชม
ความรักเราคงมาตอนลมหนาว มองเห็นข้าวเบาสุขเรื่องสีทอง
อายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง
ก่อนเดือนสิบสองลมล่องคอยจ้องมองทาง
ใครเขาควงแขนมีแฟนสุขสม
ท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง
แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ต่อฟาง
อยากรู้ใจคนเสียจัง เป็นหยังบ่จำสัญญา
สัญญาอยู่หน้าปีนั้น สัญญาอยู่หน้าปีนั้น
เฮาคุยกันอยู่ข้างคนคอยอ้ายสาบานคำหวานใจ
อยหลงคอยคิดนำพ่อแต่ดำ

บอกว่าไปหางานรับจ้าง

อ้ายก็ยังบ่คงลงจุย
อยู่บ่อนใด

ได้ค่ะด้านซ้ายไปทุ่งนา

วันนี้เราสองคนปั่นจักรยาน

บรรยากาศ
ช่างไม่ให้เอาซะเลย ให้สิอยู่ที่เราจินตนาการ เนาะ

ปั่นจักรยานชิวๆกันมาตลอดทาง

มาเจอสะพานนี่แหละครับ

ป้าจิตค่ะ ป้าจิตสวัสดีค่ะ

วยงามๆเลย บักฮุงบัก

ขายมะละกอ งามๆคือเดี๋ยวทำส้มตำ
โอเค มีผักติ๋วว่ะป่า

เหลือป้าพูดอะไร
รู้สึกไง วัน

ใช่
มะนาว อะไรอีกเนาะ
งั้นหนูขอไป มีแล้วปลาร้ามีแล้ว ปลาร้า ปลาร้า

ว้าวปลาร้า อุบล ด้วย ปลาจากอุบลแมนค่ะ แมน

ขนมจี น ขนมจีน

กินเป็นสิคะป้าจิต
ของมักคือของชอบเลยค่ะ

ไม่ถึงร้อยอะดูดิ
เนาะอีกสองบาทเอง

ระวังไข่แตกนะคะ ค่ะ ระวัง

ได้เลยค่ะ ขนุนคะ
หนูหนูปั่นอีกแล้วใช่ไหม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

เนี่ย เนี่ย
มากินข้าว เนี่ย
ตามอย่างนี้ครับชีวิตจริงแบบนี้
ไม่ใช่แบบเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปตาม

พ่อแขน ลีนมากเลย รู้สึกว่า
โอ้โหนี่คือเยอะใช่ไหมคุณตุ๊กเอาเก้าอี้มา

อมตำ ขอชิมหน่อยนะ